บางที่ต้องการแสงสว่างจากไฟฟ้า
แต่ว่าบางที่ไม่ต้องการแม้กระทั่งไฟฟ้าแสงสว่างหรือว่าน้ำประปา

ที่นี่จะพาไปดูกันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
ที่เขาต้องการจะอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาเอาไว้
ก็อย่างที่บอกไปไม่ต้องการไฟฟ้าไม่ต้องการน้ำใดทั้งสิ้น

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านน้ำบ่อน้อยนะคะ
อยู่หมู่ที่ยี่สิบเอ็ดในตำบลนาครายอำเภอลีที่จังหวัดลำพูน
คืออย่างที่บอกไปหมู่บ้านนี้เนี่ยชาวบ้านเขาปฏิเสธนะคะ
เขาไม่ใช้ไฟฟ้าและน้ำปลาปลา
โอ้โหผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบกันหน่อย

คือจริงแล้วเขาก็อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าไม่ถึงห้าสิบเมตรนะ
ชุมชนโดยรอบเนี่ยก็มีไฟฟ้าทุกหลังคาเรือน

ที่เขาแบบยืนยันโอ้ไม่เอาว่ายังไงก็ไม่ใช้อะค่ะ

ชื่อว่านางสาธิตประสิทธิ์แสงทองอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เธอบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่าปากากยอค่ะ

ยังคงอนุรักษ์ความเป็นชนเผ่าโบราณเอาไว้

มุงด้วยย่าขาแล้วก็ใบตองอยู่นะคะ

ตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านอยู่สักประมาณหกสิบหลังคาเรือนได้
ส่วนอาหารการกินเขาจะเน้นมังสวิรัตินะคะ

ชาวบ้านยังปฏิเสธการใช้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปา
คือแล้วถามว่าเขาใช้น้ำที่ไหนล่ะในเมื่อไม่ใช่น้ำปลาป่า
คือที่หมู่บ้านเขามีบ่อน้ำตื้นอยู่นะคะคุณ
บ่อน้ำตื้นเขาก็ใช้น้ำจากตรงนี้แหละค่ะ
แล้วเขาก็ยืนยันแล้วเขาก็พอใจในวิถีของชนเผ่าแบบนี้
ส่วนใหญ่เขาก็มีอาชีพรับจ้างกันนะคะ
ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำนา
อาชีพเสริมก็มีเหมือนกันคือการทอผ้าพื้นเมือง

สารตะก้านะสารสิ่งของที่ใช้เองนะ

ใช้เองด้วยใช้เองด้วยคุณแล้วก็ขายให้กับนักท่องเที่ยวด้วย

ท่องเที่ยวไปเที่ยวในชุมชนเขาก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ
นอกจากนี้หมู่บ้านที่นี่ก็ยังมีบ่อน้ำน้อยอะค่ะ
ซึ่งเป็นบ่อดินขนาดเล็กกว้างประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว

แต่ก็มีน้ำเต็มบ่ออยู่ตลอดเวลานะคะ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่าจะส่วนใหญ่จะยึดมั่นในกฎระเบียบของหมู่บ้านนะคะ
เนื่องจากว่าอยากจะใช้ชีวิตตามวิถีดั้งเดิมของชนเผ่าโบราณ
สืบสานพระพุทธศาสนาแบบที่พวกเขาเรียกว่า

ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วก็จะอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไปนะคะ